ต่อถึงสี่สิบจอเลยนะ แล้วดูฟรีค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่างานนี้งานใหญ่ สี่สิบจอ
เพราะว่าในหกสิบปีเนี่ยเพิ่งจัดครั้งแรกเลยค่ะ
นี่ เห็นไหม โอ้โห คำถามเกิดขึ้นขอแค่คำเดียวถามคำเดียวดูจอไหนก่อน
แล้วแต่เอาคุณอยากดูแนวไหนล่ะ แล้วเสียงมันไม่ตีกันเหรอ
ไปนั่งจอไหนคุณก็จะได้ยินจอนั้น
คุณก็อาจจะได้ยินหนังจีนผสมบูแอคชั่นแล้วก็แฟนฉันผสมกันด้วยไง
เรียกว่าเป็นการดูหนังแบบบุฟเฟ่คุณจะได้ชมตามอัธยาศัยชอบอะไรก็ไปดูจอนั้น
นี่คือการฉายหนังกลางแปลงโดยกลุ่มจอเล็กอนุรักษ์หนังกลางแปลงนะคะ
เป็นการฉายหนังที่เป็นลักษณะม้วนฟิล์มเป็นการฉายแบบโบราณ
บอกเลยว่างานนี้จัดฉายอย่างยิ่งใหญ่นะคะจัดชมกันฟรีมีมากกว่าสี่สิบจอ
ที่วัดเขาดินร่มโพทองอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
วัดนี้อยู่บนเขากลางป่าเลยนะห่างไกลจากชุมชนนะคะ
ทางผู้จัดก็มาจัดงานครั้งนี้ให้กับวัดถือว่าเป็นการร่วมบุญในการจัดงานบุญผ้าป่าสามัคคี
แล้วเขาก็จะรวบรวมปัจจัยมาสร้างโบสถ์หลังใหม่ที่กำลังดำเนินการสร้างอยู่
สร้างมานานแล้วแต่ยังไม่เสร็จสักทีอะค่ะ
ทางตัวแทนกลุ่มก็เลยถวายปัจจัยเป็นเงินกว่า สามหมื่นสองพัน บาทให้กับทางวัดนะ
ส่วนชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญเนี่ยก็พากันมา มาอะไรล่ะมาส่องยอด
ยอดผ้าป่าสามัคคี อยากเอายอดผ้าป่าสามัคคี
เออตอนแรกอะก็ทำบุญด้วยแหละก็ใส่ต้นผ้าป่ากันไปตามตามกำลัง
เสร็จแล้วก็มาขอดูยอดหน่อยเพราะเดี๋ยวจะเอายอดนี้นะคะ
ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชควันที่หนึ่งมีนาคม
นะได้กันไปตามอัธยาศัยแล้วก็ช่วยกันเนอะนับเงินนับทอง
ทางด้านพระอธิการวิรสักธรรมกาโมเจ้าอาวาสวัดนะคะ

สองพันห้าร้อย ตอนนี้มันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะคุณ

พระท่านบอกก็บูรณะเรื่อยมาแต่เนื่องจากว่าวัดเนี่ยอยู่ห่างไกลชุมชน
มันเลยทำให้เกิดการพัฒนาช้า
และครั้งนี้แหละค่ะที่มีการจัดงานบุญก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหกสิบปี
จึงมีการฉายหนังกลางแปลงขึ้นมาด้วย
ดังนั้นท่านเจ้าอาวาสก็เลยอยากจะขอขอบคุณ
และอวยพรให้กับผู้ใจบุญทุกคนที่มาร่วมกันในการจัดงานบุญครั้งนี้ด้วย

เอาปัจจัยปัจจัยขอดูปัจจัยหน่อย
มีไหมล่ะ มีหรือเปล่าล่ะมีไหม

เห็นบอกว่าเป็นหมื่นเลยนะ
อันนี้เป็นปัจจัยที่กลุ่มตัวแทนเขาไปถวาย
แต่ว่าตามต้นต้นผ้าป่าเนี่ยอีกเท่าไหร่ยังไม่รวม

ก็ต้องไปนับ ส่งคุณชนะไปช่วยนับ

ผมนี่ดูเป็นมหาโจรกับทางวัดยังไงไม่รู้เนอะ

ก็คือจริงแล้วเนี่ยเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการนับหน่อย
ใช่ไหมสำหรับแบบว่ายอดเงินทำบุญต่าง
แต่ว่ายอดกลมที่ชาวบ้านบริจาคไปก็คือ สามหมื่นสองพัน บาท

ก็ใครอยากจะไปร่วมสมทบทุนก็ติดต่อกันไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ